เกรียนเขาก็มีการแชร์เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องพลทหารคนหนึ่ง

แล้วพอจับได้ใบแดงปั๊บไปเป็นทหารได้สองอาทิตย์
ตายคาเตียงในค่ายทหารเลย
เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผลชนสูตรจากโรงพยาบาลระบุว่าม้ามแตก
แล้วในเพจบิ๊กเกรียนเขาบอกว่าพลทหารคนนี้นะ

โดนซ่อมเหรอ ก็นี่ไงมัน ก็เลยแบบ ทำอะไรผิดอะ
เลยต้องเขาบอกแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ทีนี้คุณผู้ชมต้องไปดูเรื่องนี้นะ
เพราะว่าล่าสุดทางต้นสังกัดเองเขาก็มีการให้ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วด้วย
ในเพจบิ๊กเกรียนเนี่ยเขาแชร์ภาพงานศพค่ะ
ของพลทหารวัญวุฒิลำพภาหรือว่าพลทหารปอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นทหารเกณฑ์สังกัดมพันยี่สิบเอ็ดพลมสองรอ
ซึ่งงานศพนี้จัดขึ้นที่บ้านเกิดที่บุรีรำค่ะ
ทีนี้ในโพสต์ของบิ๊กเรียนเขียนแคปชั่นเอาไว้นะ
บอกว่าแม่นำร่างลูกชายกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
น้ำท่วมปากไม่ตอบสื่อไม่ให้ดูใบมรณบัตร
ส่วนพลทหารปอนบวชพระมาตลอดเก้าปี
แล้วก็มาจับได้ใบแดงไปเป็นทหารเกณฑ์ได้สิบห้าวัน
เสียชีวิตในค่ายทหารที่สระบุรี
แล้วทางเพจเองเนี่ยมีการเผยผลชนสูตรจากโรงพยาบาลนครนายกค่ะ บอกว่าพลทหารม้ามแตก เป็นภาวะเปลือกหุ้มม้ามแตกหรือว่าฉีกขาด
ญาติเอามาให้ก็เลยโดนลงโทษเสียชีวิตคาเตียงนอน
แม่ของพลทหารปอนเนี่ยบอกว่าลูกไม่ได้โดนทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าแม่ไม่ยอมให้ดูใบมรณบัตร
คือแม่บอกว่ายังไม่ได้เดี๋ยวต้องรออีกสี่สิบห้าวัน
เบื้องต้นแม่ไม่ได้ติดใจนะเขาบอกว่าเคลียร์กันทุกฝ่ายแล้ว
ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของกองทัพหน่อยไหม
กองทัพภาคที่หนึ่งค่ะล่าสุดมีการออกหนังสือมา
เป็นหนังสือแสดงความเสียใจแล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
โดยในหนังสือเนี่ยบอกเอาไว้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
วันที่สี่มิถุนาตอนประมาณสักสามทุ่ม
ผู้ช่วยครูฝึกเนี่ยเขามีการอบรมแล้วก็ให้ทำท่ากายบริหาร
ส่งผลให้พลทหารปอนคนนี้อยู่ในกลุ่มเฝ้าระวัง
เพราะว่าน้ำหนักตัวของพลทหารปอนน้ำหนักตัวเยอะมีอาการหน้ามืด
ผู้ช่วยครูฝึกพร้อมกับนายสิบเสนรักษ
ก็นำตัวออกไปปฐมพยาบาลตอนนั้นพลทหารปอนเริ่มหายใจติดขัดละ
ไม่ได้สติแล้วเอาตัวส่งโรงพยาบาลในค่ายอดีศร
แพทย์ก็ช่วยช่วยปั๊มหัวใจ แต่ว่าร่างกายก็ไม่ตอบสนอง
ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการรอผลชนะสูตร
ถ้าเกิดสรุปจากหนังสือชี้แจงเนี่ยนะก็คือพลทหารปอนเนี่ยหน้ามืดหมดสติเสียชีวิต
เอ้า แล้ว สูบบุหรี่ไฟฟ้า อยู่ ไหนอะกองทัพยืนยันค่ะเอ้า แล้วเรื่องม้ามแตกอะ เออ นั่นสิ
ว่าไม่มีการนำบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปในหน่วย
และไม่มีการซ่อมไม่มีการทำร้ายร่างกายทหารค่ะ
เรื่องทหารหรืออะไรถ้ามีอะไรก็จะมีก็ เป็น
ข่าวเราก็ตั้งกรรมการสอบสวนอยู่แล้วนะแล้วก็ลงทัณฑ์ตามระเบียบทุกอย่างล่าสุดคือสุดท้ายเนี่ยเสียเรื่องก็เหมือนข้างนอกอะเรื่อง heat stroke ช่วงนี้เราถึงต้องต้องเน้นย้ำกันว่าระวังเรื่องพวกนี้ออกกำลังกายหรืออะไรมากเกินไป
เนี่ยก็ต้องดูคอยตรวจสอบ เราต้องยอมรับข้อเท็จจริง คืออะไรคือสิ่งที่เกิดเรื่องจริง เราก็ต้องยอมรับสารภาพกับเขาถ้าคนของเราบกพร่องก็ต้องถูกลง
เราต้องรับข้อเท็จจริงถ้าอะไรเกิดเรื่องจริงก็ต้องยอมรับ
ครับ ท่านบอกแบบนี้ แต่ล่าสุดนะคะผบทบก็สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
หน่วยงานต้นสังกัดแล้วนะคะแล้วก็ให้ดำเนินการตามระเบียบวินัยของกองทัพอย่างเด็ดขาดด้วยนะคะ
นี่แหละไอ้การสอบสวนข้อเท็จจริงนี่แหละนะ
เออว่า คนเราจะได้ รู้ไหม อ่ากับทุกฝ่าย จะให้อีกอย่างจะให้ความเป็นธรรม ทั้งสอง ฝ่าย
กลัวตรงนี้เวลามีคำแบบนี้กลัวตรงนี้แหละ